เด็กน้องหนูตัวน้อยตัวเล็กเนี่ยค่ะ
บางทีเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ภาษา
ด้วยความที่ว่าเด็กอยากรู้อยากลองบางทีก็ทำตาม
แต่ผู้ใหญ่บางทีบางเรื่องก็ไม่ต้องให้เด็กทำตามนะคะ

คุณคะเด็กคือผ้าขาวค่ะ

โอ้ตายแล้วหนู

เขาจะรับรู้รสกลิ่นหรือว่าสัมผัสอะไรได้รวดเร็ว
ถ้ามันเหม็นเด็กจะแสดงอาการออกมา

เอาเขาก็หยอกล้อเล่นกันในครอบครัวนะ
วันหลังพ่ออาบน้ำก่อนนะ ให้เล่นกับลูกนะ